พาไปที่หนองหานอุดรธานีค่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือน้องชายเนี่ยกำลังนอนดูทีวีแล้วก็เผลอหลับไป
พี่ชายขาเป๋ค่ะเอาอิโต้มาฟันน้องชายได้รับบาดเจ็บ
นอนอะเหรอ ใช่ค่ะแล้วหลานชายก็คือเป็นลูกคนเจ็บเนี่ย
อยู่ในบ้านโอ้โหตกใจวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือนอกบ้าน
แล้วปรากฏว่าโดนตะโกนเรียกกลับไปมานี่ พาขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีหน่อย
คนก่อเหตุบอกแบบนี้นะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
บ้านลักษณะเป็นบ้านสองชั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นชั้นล่างค่ะ
คนที่ถูกฟันเนี่ยชื่อว่าคุณสุรศักดิ์ท่าทำเลอายุสามสิบสองปีนะคะ
ถูกมีดฟันเข้าที่บริเวณศีรษะสองแผลจนเป็นแผลเวอะเลยโอ้โหดูเลือดสิคะ
ด้านหลังอีกหนึ่งแผลค่ะบริเวณหน้าอกอีกหนึ่งแผลด้วยกันนะคะ
แล้วก็คนร้ายเนี่ยก็คือเป็นพี่ชายแท้ ตอนแรกเนี่ยไม่เสียชีวิตนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตค่ะ เสียชีวิตนะคะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายจรรย์ธาตุทำเลอายุสี่สิบปีนะคะหรือว่านายเหน่ง
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วค่ะใช้มีดปลายแหลมจี้บังคับเด็ก
ก็คือเด็กชายตีเป็นหลานของตัวเองนั่นแหละลูกของน้องชายนะคะ
ให้พาหนีค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์พาหนีนะคะสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายจรรย์เนี่ยซึ่งเป็นคนพิการขาเป๋ดื่มเหล้าไปก่อน
นี่น่าจะเป็นสาเหตุเลยนะดื่มเหล้าไปก่อนแล้วก็เข้ามาในบ้านค่ะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะใช้มีดอิโต้แล้วก็มีดปลายแหลมเนี่ย
จ้วงแทงน้องชายขณะที่นอนหลับอยู่หน้าทีวีส่วนหลานชายวัยเก้าขวบค่ะ
ซึ่งเป็นลูกของผู้ตายอยู่ในบ้านด้วยตกใจวิ่งออกมา
พยายามตะโกนนะคะตะโกนแต่นายจารันเนี่ยตามออกมาค่ะ
บังคับให้หลานพาขี่รถหนีนะคะเรามีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เทศบาลบ้านเชียงนะคะ
คุณรัฐดาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือก็กลับมาจากงานศพภายในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
พอมาถึงบ้านหลังเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะกันภายในบ้าน
แล้วได้ยินเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับเหมือนคนทำร้ายกัน
แล้วเห็นเด็กผู้ชายเก้าขวบคนนั้นวิ่งเปิดประตูออกมาจากบ้านพร้อมกับตะโกนบอกว่า
อย่าทำร้ายกันอย่าทำร้ายกันผมกลัว
แล้วจู่คนก่อเหตุคือนายจรรย์ก็ตามออกมาแล้วก็บอก
ห้ามพูดห้ามส่งเสียงหรือมึงจะลองดี
ครูเด็กค่ะพร้อมกับใช้มีดนะคะ
บังคับให้หลานเนี่ยพาหนีค่ะหนีไปหาหมอที่คลินิกที่ในหมู่บ้าน
คุณรัฐดารีบเข้าไปดูภายในบ้านเห็นผู้ตายนอนจมกองเลือดนะฮะ
รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยก็ไม่ทันนะคะสุดท้ายเสียชีวิต
ตอนนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือยังคงหายไปยังไม่พบตัวนะคะ
ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากความบาดหมางกันในเรื่องของครอบครัว
ก็คือเรื่องของสมบัติที่แม่ยกให้แต่ไม่ลงรอยกัน
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องสมบัติจริงนี้ก็เป็นมรดกเลือดเลยนะ
โอ้โหโหดมากเลยนะฆ่าน้องขณะที่น้องหลับอยู่เฉย ค่ะ